ต่อเนื่อง โดยหลายคนบอกว่ารู้สึกตื้นตันใจที่ได้มา แม้จะใช้เวลาเดินทางนานเกือบสองวันค่ะ ประชาชนกลุ่มนี้เดินทางไกลมาจากจังหวัดพัทลุง โดยรถบัสรวมกว่า สองร้อย คน มาถึงตั้งแต่เวลา ห้า นาฬิกา โดยบอกว่ารู้สึกตื้นตันใจที่ได้มาถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า และตั้งใจว่าจะทำความดี
เป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน เดินทางมากับ เป็นรถบัสอะค่ะเป็นสี่สี่บัส บัสหนึ่งก็ประมาณห้าสิบคน เป็น ก็ประมาณคืนหนึ่งกับ เกือบครึ่งวันนะคะนั่งรถบัสมา เป็นรถทัวร์
ไม่ไม่เหนื่อยค่ะมีแต่ความแบบตื้นตันใจที่จะได้มาค่ะ
จะได้มากราบพระบรมศพของในหลวงอะค่ะ ก็เท่าที่ทราบมาก็ จะทำเพื่อในหลวงใน
จะช่วยกันลอกคูน้ำอย่าให้มีขยะในน้ำ
ฮันจะได้เหล่าสบายครับไม่มีเน่า
ขณะที่กรทมได้ปรับภูมิทัศน์สนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง
ตั้งแต่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า
ตลอดถนนราชดำเนินจนถึงด้านหน้าพระบรมมหาราชวัง
มากกว่า ห้าหมื่น ต้นเพื่อความสวยงามอีกด้วยค่ะ
สำหรับยอดประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตลอดทั้งวัน
กองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
หรือกอรรสแจ้งว่ามีจำนวนประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนค่ะ
โดยในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าจะมีประชาชนเดินทางมา
หลวงรัชกาลที่เก้าเป็นจำนวนมาก

โดยประชาชนจะยังสามารถเดินทางมา
เพื่อต่อคิวได้จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ